เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้ามีญาติญาติเรานะครับไปป่วย
ต้องนอนโรงพยาบาลหลายวันโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
เทียวไปเยี่ยมท่านหน่อยครับไม่ใช่พอบอกยังไม่หาย
ก็ไม่ไปเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรับทีเดียวอย่างนี้ไม่ได้
เนี่ยฮะที่อ่างทองเนี่ยกู้ภัยนะครับเขารับแจ้งจากโรงพยาบาลบอกว่า
มีคนไข้สูงอายุครับหนีออกจากโรงพยาบาล
โอ้โหเจ้าหน้าที่ตามหากันให้วุ่นเลยล่ะครับมาเจอเดินอยู่ริมถนนเนี่ยฮะ
กู้ภัยตามไปเจอคุณลุงอาจอายุหกสิบสามปีครับ
ท่านเดินอยู่ริมถนนโพพระยาท่าเรือพื้นที่ตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
ตอนไปเจอเขาเนี่ยนะเนี่ยฮะยังสวมนี่ครับ
โรงพยาบาลอ่างทองมีสกรีนอยู่ข้างหลังเลยนะครับเป็นชุดคนไข้ครับ
แล้วก็มีสายรัดระบุชื่อกับแผนกที่เข้ารับการรักษาติดอยู่ที่ข้อมือนะฮะ
คือดูก็รู้ว่ามาจากโรงพยาบาลนะครับ ก่อนที่กู้ภัยจะมาพบตัวเนี่ย
มีชาวบ้านมาเห็นแล้วล่ะแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะอะไร
คือกลัวว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคร้ายแรงไงนะฮะแต่จากการสอบถามทราบว่า
คุณลุงเป็นคนไข้ที่มารักษาอาการเจ็บคอที่แผนกหูตาคอจมูก
ของโรงพยาบาลอ่างทองแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมาสิบวันแล้วนะ
คิดถึงบ้านนะฮะคิดถึงบ้านก็เลยออกอุบายหลอกพยาบาล
เดี๋ยวลุงขอออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยในโรงพยาบาลหน่อยนะ
พยาบาลก็อนุญาตเลยสิครับนะฮะก็อาศัยโอกาสนี้เนี่ยหลบหนีออกมา
นะครับเดินเท้าเปล่ามาตามถนนนะครับจะกลับบ้านที่ศรีประจันสุพรรณนู่นน่ะ นะ ฮะจาก ค่ะ โอ้ ไกลนะ
อ่างทองจะกลับสุพรรณนู่นน่ะ นะฮะกระทั่งกู้ภัยมาพบเข้านะครับ ค่ะ
แล้วก็ รับตัวส่งกลับไปที่โรงพยาบาลอ่างทองเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะประสานญาติบอกว่ามาเยี่ยมคุณลุงหน่อยนะฮะ
ป่วยก็ป่วยแหละแต่เหงามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคิดถึงบ้านด้วย